ช่วงแรกนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับคาราวาน
เป็นคารวาลความสัมพันธ์ระหว่างนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวจีน โอ้ดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาขึ้นอยู่บ้างนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ขับรถเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร ทางไทยก็เลยจัดให้เลยค่ะ ครับ
คาราวานไปพร้อมกันเลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขับรถมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ
เมื่อวานนี้ถึงที่นครสวรรค์แล้วค่ะ คาราวานแรลลี่สานสัมพันธ์วัฒนธรรม
การท่องเที่ยวไทยจีน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากเมืองออโดส ประเทศจีนกว่า สิบ คันค่ะ
เมื่อวานนี้มาถึงนครสวรรค์แล้วนะคะช่วงเย็นๆและช่วงวันนี้ตอนเช้า
จะเดินทางไปบึงบรเพชรค่ะ เพื่อที่จะเข้าชมอควา
เรียมอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ
แล้วก็ชมการแสดงของจราเข้ด้วย
หลังจากนั้นก็จะมีการรับประทานอาหารกลางวันบนแพร่ในบึงบรเพชร
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปนครราชศรีมานะคะ

มาแล้วช่วงเช้าเมื่อวานนี้เช้าเมื่อวานนี้นะคะ
สำหรับขบวนคารวานที่เดินทางโดยรถยนต์ของนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ
ออกเดินทางตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

แล้วก็เข้าสู่ด่านเชียงของจังหวัดเชียงราย
เพื่อมาท่องเที่ยวในไทยตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลาง
โอ้โหขับรถหลายพันกิโลเมตรเลยนะคะ
แต่ว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเริ่มจะฮิตกันเรื่อยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเขาก็มาเป็นคารวาลเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
เส้นทางที่เดินทางนี่เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรม
และแหล่งผลิตผลไม้แหล่งผลิตอัญมณีและก็สินค้าต่างของไทย
จากนั้นจะกลับมาที่เชียงรายค่ะ
และออกเดินทางจากสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่
เชียงของห้วยทราย ยี่สิบห้า กันยายนนี้
หลังจากกลับไปก็จะมีการท่องเที่ยวในลักษณะคาราวานตลอด
จนถึงการค้าการลงทุนระหว่างไทยและจีน
ตามมาอีกแน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ